เหมือนในกรณีของผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปีอยู่ที่บุรีรำ
ก็ใช้พื้นที่โซเชียลในการไลฟ์สด
ต่อว่าต่อค้านเรื่องการทำงานของนายอำเภอเหมือนกัน

โอ้เยอะแยะหลากหลายข้อความนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยนะคะก็ทำให้นายอำเภอเองก็ได้รับผลกระทบ
อีกประการหนึ่งที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะเขาบอกว่าเขามีเรื่องไปร้องเรียน
ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมกว่า สิบเอ็ด ครั้ง ร้องแล้วร้องอีก แต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไข
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะมีเจ้าที่มาตรวจสอบปรากฏว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนเนี่ยอาจจะไม่เป็นความจริงทั้งหมด
เดี๋ยวไปดูช่วงเหตุการณ์ที่เขาไลฟ์สดถึงนายอำเภอนี้ก่อนก่อนดีกว่าค่ะ ครับ
เรียนไปแล้วเนี่ยท่านควรที่จะตรวจสอบหามูลความจริง เรื่องเนี่ย นายอำเภอไม่ให้ความสำคัญ และนายอำเภอเป็นผู้สั่งบอกว่าให้ยุติเรื่องทั้งหมดเพราะว่า มองเห็นผมเนี่ยผู้ร้องเรียนเนี่ย ไม่ใช่บุคคลที่จะต้องต้อง ให้ความสนใจ นี่นะคะเป็นเนื้อหาบางช่วง

ที่นายสุนันชูสิทธิ์อายุหกสิบปีค่ะเป็นชาวบ้านสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ไลฟ์สดกล่าวหานายยุทธนาพิทยานันทกุลนายอำเภอนางรองว่ามีพฤติกรรมที่ประพฤติมิชอบ
ไม่เป็นธรรมเพิกเฉยต่อข้อร้องทุกข์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายสุนันท์ได้บุกเข้าไปที่สำนักงานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองนะคะ
นี่ก็ถือว่าบุกสถานที่ราชการเลยนะ โดนไปหลายข้อเลยนะคะ ทีนี้นายอำเภอนางรองก็เลยมอบหมายให้ปลัดอำเภอนายจักรพงศ์บุราสิทธิ์แจ้งความดำเนินคดีกับนายสุนันท์ในข้อหาฐานชิงทรัพย์และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์รวมทั้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วย
โดยประหลัดอำเภอก็บอกว่านายสุนันเนี่ยนะคะได้มีการมาร้องเรียน
เรื่องเดิมที่เคยร้องเรียนเอาไว้แล้วทั้งหมดรวมสิบเอ็ดเรื่อง
ก็คือเป็นเรื่องราวที่เขาเคยมาร้องเรียนร้องแล้วร้องอีก
ว่าได้มีการเจรจาแล้วก็มีข้อยุติชี้แจงเป็นลายลักษณอักษรให้ทราบแล้ว
หลังจากที่ได้ตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงจากจังหวัด
แต่นายสุนันยังคงเดินทางมาร้องเรียนเรื่องเดิมอีกไม่จบไม่สิ้น
ประหลัดอำเภอบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ทั้งเรื่องของหนึ่งชิงทรัพย์สองพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการไลฟ์สดต่อว่าการทำงานของนายอำเภอ

แต่ทีนี้ก็ต้องดูฝากฝั่งของคุณลุงสุนันด้วยนะครับ
ว่าสิ่งที่ทางอำเภอเขามีการตรวจสอบคุณลุงสุนันอาจจะไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือ
ก็อยากจะร้องขอความเป็นธรรมต่อนะครับ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าจะมีการร้องขอความเป็นธรรมต่อ
ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอีกหรือเปล่าหรือว่าถึงผู้ว่าหรือเปล่านะครับ